คือมงกุฎของใบหน้า หน้าสดไม่ว่าแต่คิ้วบางไม่ได้ใจเสีย วันนี้ก็เลยจะพาไปดูความปังของคิ้ว ที่จัดเต็มเวอร์จากชีขวัญอุสามณี อยากได้คิ้วอุยชนิดขนทุกเส้นเรียง
ตัวแบบเนี้ย ก็ขีดเส้นเองไปเลยสิคะ จะอุยปุยเบอร์ไหนยาวเท่าไหร่ก็ให้มันอยู่ที่มือเรานะแม่
หูยปังเวอร์

ก็ต้องหาทำกันนิดนึง

งานบิวตี้ไว้ใจขวัญอุสามณี

Pardon? เจาะแจ๊ริมจอ